ยังล่าสุดอีก ฟังคุณแม่ไปแล้ว ฟังพี่สาวไปแล้ว มาฟังขวัญบ้างนะคะ ที่เธอนั้นขอบอกออกมาพูดเลยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไง
จะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมกันต่อค่ะ บอกเลยว่าเรื่องราวมหากาพย์ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่จบง่ายๆนะคะ
ไปฟังของฝั่งคุณแม่กันบ้างดีกว่าค่ะคุณ โดยคุณแม่แอ๊วปราณีเนี่ยนะได้ให้สัมภาษณ์แบบถอดหัวใจพูดทั้งน้ำตาเลย
ซึ่งนอกจากความเป็นห่วงที่ลูกสาวคนเล็กขาดการติดต่อแล้วยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ขวัญอยากจะรับงานเองด้วย
คือทั้งที่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่คอยดูแลตลอดตั้งแต่เข้าวงการ
ส่วนเรื่องก๊อตพิชยะคุณแม่ยืนยันเลยนะคะว่าไม่ได้อคติขอแค่รักกันก็ให้เกียรติกันอย่าทำลายชื่อเสียงกันค่ะ
ขณะที่ลูกแก้วพี่สาวของคุณขวัญนะคะ
ก็ส่งข้อความไลน์ระบายความในใจ
หลังมีประเด็นดราม่าเรื่องน้องสาว
แจงไม่อยากจะให้แม่โดนคนวิจารณ์

ว่าไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนชายของน้องสาว

แต่ว่าที่ต้องการออกมาโพสต์ผ่านโซเชียล

แต่เอาจริงนะจุดนี้คุณแม่ขวัญก็โดนถล่มหนัก

อ่าแล้วก็ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ
ขวัญอุสามณีเนี่ยก็มีคิวออกงานอีเวนต์อีเวนต์หนึ่ง
แล้วก็ได้เปิดปากให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยน้ำตาเช่นเดียวกัน

โดยนางเอกสาวบอกเพียงว่าประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
ขอให้เป็นเรื่องภายในครอบครัวที่ต้องไปเคลียร์กันเอง
แต่ยอมรับเลยค่ะว่าในครอบครัวมีปัญหาจริง
สาเหตุจากความคิดเห็นเรื่องการทำงานที่เธอเนี่ย
อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพื่อวางรากฐานในอนาคต
เพราะทุกวันนี้เธอไม่มีสินทรัพย์อะไรเป็นของตัวเองเลย
แต่ยืนยันว่าเธอยังคงทำหน้าที่เป็นเสาหลักดูแลแม่ต่อไป

อย่างที่ถูกใครหลายคนนั้นกล่าวหา
นางเอกสาวบอกได้เพียงว่าไม่ขอพูดถึงบุคคลที่สามค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นขวัญขอยืนยันในจุด
ที่ขวัญเคยอยู่เคยเป็นแล้วกันค่ะว่า
เรื่องส่วนตัวของขวัญภายในครอบครัว
ขวัญขอให้เป็นเรื่องที่ขวัญขออนุญาตเก็บไว้ข้างใน
เพราะว่า บางอย่างถ้าเกิดกว่าจะชี้แจงไป
บางเรื่องมันต้องเรื่องนี้มันมีทั้งเรื่อง
เรื่องจริงและเรื่องไม่จริงผสมอยู่ในเรื่องเดียวกัน
แล้วก็ขวัญไม่เห็นประโยชน์ถึงการที่เราจะมาชี้แจงในเรื่องนี้

แต่คือขวัญยอมรับว่าที่บ้านเรามีปัญหา
ขวัญ ด้วยที่ผ่านมาเราผิดพลาดเรื่องเรื่องงานกันบ่อย
แล้วขวัญรู้สึกว่าขวัญอยากขึ้นมาทำอะไรรับงานด้วยตัวเองจริง

แล้วขวัญทำงานมาจนถึงทุกวันนี้ขวัญไม่มีสินทรัพย์อะไรที่มันเป็นส่วนตัวของขวัญ
ขวัญรู้สึกว่าขวัญไม่มีรากฐานในชีวิตที่มันมั่นคง
ขอแค่ทำธุรกิจเพื่อตัวเอง
ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างแต่ไม่ใช่ว่าขวัญจะลุกขึ้นมารับงานเองแล้วไม่แบ่งเงิน
ไม่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวหรือรับผิดชอบ
ภาระทุกอย่างในครอบครัวที่ขวัญเคยทำ
ขวัญยังทำและขวัญทำได้แล้วขวัญก็ยืนยันว่าขวัญจะเป็นแบบเดิม

ขวัญไม่ขอพูดถึงบุคคลที่สามแล้วกันครับ
เพราะว่ายังไงเขาก็คือคนนอกเขาไม่ใช่คนในครอบครัวของขวัญ